ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูสีสันของนักการเมือง
เขาหาเสียงกันหน่อยเป็นโค้งสุดท้ายจริงแล้ว

จะทำยังไงให้คนจำให้โลกจำ

เป็นผู้สมัครสอสอนี่ แบบนี้

เสื้อยันสีแดงขี่ม้าออกหาเสียงคือนายเอกสิทธิ์มานะรุ่งโรธ
คนนี้เขาคือทนายโจ้ครับทนายโจ้เป็นผู้สมัครสอสอของพักเพื่อแผ่นดินเขตหนึ่ง
ก็ขี่ม้าตัวผู้ชื่อว่าบัวขาว
ออกไปขอคะแนนเสียงจากพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านนะครับอยู่ที่ตลาดสดอัศวิน
สร้างความสนใจให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาก
ประชาชนที่ไปซื้อของก็ดูถ่ายรูปกันไปนะครับ
ทนายโจ้มั่นใจบอกว่านี่นะเดี๋ยวผมจะต้องชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้
แล้วก็ขอเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านชาวลำปางด้วยละกัน
และที่ฮือฮาได้ใจชาวตลาดก็คือว่า
เมื่อม้าขาวของนักรบเกิดถ่ายหนักกลางตลาด

คนเก็บคือทนายโจ้นี่แหละครับ
ลงมาเก็บคือไปขอถุงพลาสติกจากแม่ค้า

สุดท้ายต้องดูที่นโยบายด้วยเนอะว่าเป็นอย่างไรนะฮะ

ได้เหรอ ชาวบ้านจะวิ่งเหนียวนะ